คุณผู้ชมช่วงนี้ฝนตกปรอยๆนะคะแต่ก็ต้องระมัดระวัง

เข้ารถชนกันเพราะฝนตกถนนลื่น
คุณว่ารถชนกันกี่คันเยอะสุดที่คุณเคยเจอ

มันชนกันเป็นโดมิโนแบบนี้ค่ะ
นี่เป็นกล้องหน้ารถของคันที่ถูกชนคันหนึ่ง
ถูกต้องค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสองครึ่งนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณเขตหลักสี่ค่ะ
ในคลิปเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ารถที่เป็นรถเจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ยเขาขับมาตามทางนั่นแหละ
แล้วอยู่ไม่รู้จากไหนอยู่รถเขาก็ถูกกระแทกจากด้านหลังเนี่ย
ไปชนขอบทางไปชนกระบะไหลไปชนคันสีขาวทางซ้ายชนมั่วไปหมดเลย
เพราะข้างหน้าเนี่ยเขาหยุดกันอยู่ใช่
ที่เป็นเจ้าของกล้องเนี่ยเขาเลยต้องชะลอแล้วก็ถูกชนท้ายต้องดูคลิปที่มีกล้องท้ายรถ
ใช่ อ่าเดี๋ยวมีนะฮะกล้องท้ายรถเนี่ยเอามาให้ดูเลยนะฮะ
จะได้เห็นชัดนี่นี่เป็นกล้องคันเดียวกันแล้วฮะเหตุการณ์เดียวกัน
ลูกศรให้ดูแล้วนะคะว่ารถปริศนาที่พุ่งมาชนรถคันเจ้าของกล้องเนี่ยคือรถอะไร
คือคันนี้เขาก็เดี๋ยวเขาจะชะลอแล้วตาม กล้องหน้ารถอ่าเนี่ยชะลอแล้วแต่คันนี้นี่ เต็มแรงเลยค่ะ
แล้วเขาก็กระแทกกระเด็นไป แล้วเขาก็กระเด็นไปเลนซ้ายแล้วไปกระแทกข้างหน้าอีกทีนึง
คันหลังก็มาจิ้มตูดเขาอีกทีนึง เดี๋ยวดูกล้องคู่กันทั้งข้างหน้าข้างหลัง ถูกต้อง
อ่าให้ดูจังหวะพร้อมพร้อมกันเลยนี่ค่ะ นะฮะ รถคันเดียวกันนะฮะ
คันเดียวกัน จะเห็นว่าข้างหน้าเขาหยุดกันอยู่ พอถูกชนไปกระบะคันสีขาวที่ชนเขาน่ะฉลับมานี่
ชนกระบะสีแดงข้างหน้าคืออย่างที่บอกชนเละเทะไปหมดเลยคุณผู้ชมค่ะ
ครับทำให้ช่องทางด่วนวิภาวดีขาเข้าไปไหนไม่ได้เลยเพราะว่ารถขวางเส้นทางจราจรทุกเส้น
หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยตีสองครึ่งทำไมรถติดจังใช่ไหม
ที่บอกว่าข้างหน้าเขาหยุดกันอยู่ อ๋อถ้าผมผ่านมาแถวนี้ผมก็ต้องงงแล้วฮะ
สองครึ่งทำไมมันติด ครับ มันมีอุบัติเหตุค่ะ มันมีอุบัติเหตุก่อนหน้า
นายพิสิทธิ์เปรมธนิษฐพงศ์ คนขับรถแท็กซี่แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ประสบเหตุ
เล่าบอกว่าเขาขับมาส่งผู้โดยสารใช้เส้นทางนี้แหละพอถึงจุดเกิดเหตุ
รถเขาอยู่คันที่สองนะเห็นรถบรรทุกพ่วงเสียหลักหมุนอยู่กลางถนนไง
ครับ รถบรรทุกพ่วงเสียหลักหมุนอยู่กลางถนนเขาก็เลยเบรกชะลอรถ
หลังจากนั้นได้ยินมาแต่ไกลเลยค่ะดังโครมเท่านั้นแหละรู้ชะตากรรมตัวเองเลย
ข้างหลังเนี่ยชนไล่ไล่ไล่กันมาเรื่อยตัวเขาเองเนี่ยรถเขาก็โดนชน
แต่เคราะห์ดีที่ตัวเขาและผู้โดยสารไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
อย่างที่บอกเหตุการณ์ครั้งนี้ชนกันไปกว่ายี่สิบคันค่ะ
เพราะดีตรงที่ว่าไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเลย
แต่นี่แหละฝนตกถนนลื่นและยิ่งมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นช็อตแรกใช่ไหม
พอคนต้องเบรกกระทันหันข้างหลังขับมาเร็วอะมันเบรกไม่ทันไงคะ